ยังไงไปถึงจุดนั้นได้ยังไงรถกระบะคันนี้กับหลังคาบ้านค่ะ

วัดเนี่ยพี่

ถ้ามันบ่เมามันบ่เป็นแบบนี้มันบ่มีสติ
แบบมันทั้งที่มันรถว่างนี่

นั่นชั้นสองนี่ครับ หลังคาชั้นสองด้วย

คือใครเห็นก็มีคำถามทั้งนั้นแหละค่ะ
ตัวบ้านนี้ไม่ต้องพูดถึงพังหนักเลยค่ะ

ก็ต้องใช้เวลากว่าชั่วโมง
ถึงจะเอารถคันนี้ลงมาได้นะคะ

ก็ยังมีสติเดินลงมาจากรถเองได้นะคะ
กู้ภัยต้องพาส่งโรงพยาบาลค่ะ

กำลังนอนหลับดีเลยค่ะ

จนบ้านสะเทือนตกใจต้องรีบออกมานอกบ้าน
แล้วก็เจอภาพที่เราเห็นกันเนี่ยแหละค่ะ تمام.
รถไปอยู่บนหลังคา แล้วตรงจุดนั้นเนี่ยเป็นห้องนอนของลูกชายลูกสะใภ้ซึ่งโชคดีจริงๆนะคะเขาย้ายไปนอน
คืนนั้นคือปกติเขานอนตรงนั้น
แต่คืนเกิดเหตุเขาย้ายไปอยู่อีกห้องหนึ่ง
ก็เชื่อว่าเจ้าที่
บ้านตรงข้ามน่าจะช่วยเอาไว้

ตำรวจคาดว่ารถคันนี้เนี่ยน่าจะฉลบน้ำ

แต่แหมตกใจแทนคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้เลยค่ะ
อยู่รถขึ้นไปบนหลังคาชั้นสอง